มีอีกหนึ่งเรื่องนะคะสำหรับกรณีที่ก่อนหน้านี้
มีการแจ้งความว่ามีหนุ่มอาชีวะคนหนึ่งหายตัวไป
ตั้งแต่วันที่สี่มีนาคมครับก็พยายามตาม
สุดท้ายยังตามไม่เจอจนกระทั่งเมื่อวานนี้ค่ะ
มีเจ้าของไร่ยูคาลิปตัสที่ฉะเชิงเซาเขาแจ้ง
ตำรวจบอกว่าเขาเจอศพผู้ชายเน่าเปื่อยอยู่ในสวนของเขา
พอไปตามดูนะคะทั้งเรื่องของรูปภัณฑ์สันธารเสื้อผ้า
แล้วก็รถจักรยานยนต์ที่อยู่ใกล้กันเนี่ยเช็คทะบงทะเบียนแล้ว
ก็ปรากฏว่าคือนักศึกษาอาชีวะคนนี้ที่หายตัวไปค่ะ
เมืองต้นตำรวจเขาก็ตั้งปมเอาไว้ว่าอาจจะเป็นปัญหาเรื่องของกลุ่มเพื่อน
หรืออาจจะเกี่ยวข้องกับยาเสพติด โดยผู้ที่พบศพชายวัยรุ่นคนนี้นะคะ
ก็คือเจ้าของไร่ยูคาลิปตัสที่อยู่ใกล้กับสำนักสงฆ์เขาหินด่าง
ตำบลท่ากระดานจังหวัดฉะเชิงเซาค่ะ ตำรวจภูธรสนามชัยเขต
พร้อมด้วยตำรวจภูทรเขาหินซ้อนหลังจากได้รับแจ้งก็ลงพื้นที่เลยนะคะ
ในที่เกิดเหตุเนี่ยพบศพของผู้ชายอยู่ในสภาพเน่าเปื่อยแล้วในพงหญ้า
กางเกงขายาวเสื้อแขนยาวสีเขียวแดงมีโลโก้ร้านพิซซ่า
แล้วก็พบรถจักรยานยนต์ล้มอยู่ใกล้กัน
ตรวจสอบทราบว่าผู้ชายที่เสียชีวิตคนนี้ชื่อว่านายหัสดีนชัยเพ็งจันทร์วัยสิบแปดปีหรือว่าดีน
เป็นนักเรียนชั้นปวชปีสามที่หายตัวไปตั้งแต่สี่มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ
ติดต่อพ่อแม่นะคะให้ลองเข้ามาตรวจสอบดูศพว่าใช่ลูกของตัวเองหรือเปล่า
นายคำพันธ์ชัยเพ็งจันทร์ผู้เป็นพ่อแล้วก็ภรรยาเนี่ยก็เดินทางมาดูศพ
ก็ยืนยันว่าคือลูกชายของตัวเองจริงๆ วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยเดินทางไปพบกับนายคำพันธ์
พ่อของนายดีนที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะ พ่อบอกว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยน่าเชื่อว่าคนก่อเหตุ
น่าจะเป็นเพื่อนหรือว่าคนใกล้ชิดค่ะ พ่อสังเกตจากศพของลูกชายเนี่ย
สวมเสื้อช็อปที่ปักชื่อของคนอื่นครับส่วนเสื้อช็อปที่มีชื่อของลูกชายเนี่ย
กลับอยู่ด้านในอีกชั้นหนึ่งอืมคุณพ่อบอกตรงเนี้ยน่าจะเป็นเบาะแสสำคัญนะ
ที่จะสามารถสืบสาวราวเรื่องไปจนเจอตัวคนก่อเหตุได้ พ่อบอกว่าตอนนี้ครอบครัวทำใจไม่ได้เลย
ที่ต้องมาเสียลูกชายไปโดยไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรก็หวังว่าตำรวจจะสามารถจับตัวคนก่อเหตุ
ดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วแล้วก็ขอฝากไปยังผู้เกาะเหตุด้วยว่าให้มามอบตัวแล้วมาขอขมาซะ
ส่วนประเด็นที่บอกว่าอาจจะมีเรื่องของยาเสพติดเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยคุณพ่อบอกว่า
ก็ให้เป็นไปตามกระบวนการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ถ้าหากว่ามันเป็นแบบนั้นจริงจริง
พ่อก็ยินดีที่จะยอมรับความจริง
อย่างน้อยถ้ารู้ว่าทำใครทำเขาก็มาขอเข้ามาศพก็ยังดี ครับ แต่ว่าสำหรับลูกหัสดินเนี่ย
เขาจะทำหรือไม่ทำ พ่อก็เคยบอกตอนแรกแล้วว่าพ่อรับได้ ผิดหรือไม่ผิดพ่อรับได้ ไม่เคยคิดเลยครับว่าเขาจะมาเจอแบบนี้
ตามที่ไปโรงเรียนตามที่พ่อไปโรงเรียนเขาก็เคยไป

ในกลุ่มเพื่อนเขาเลย แต่ไม่เคยมีประวัติชกต่อยกันหรือ ไม่มีครับไม่มีไม่มี มันไม่ใช่ชื่อของเขา เป็นชื่อของไอ้

ชั้นสามนี่เป็นเสื้อของเขาปกติถ้าเขาไปโรงเรียนเขาก็ต้องใส่เสื้อของเขา
แล้วก็ใส่เสื้อยืดด้านในแล้วก็ใส่เสื้อช็อปด้านนอกอย่างนี้
ที่พ่อติดใจมากก็คือเรื่องเสื้อช็อปของคนอื่น

ทำไมลูกชายถึงใส่อยู่ในศพของลูกชายนะครับ
มีเพื่อนของเขาที่ บอกตอบคำถามไว้อยู่เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวรอฟังนะครับ
เพราะว่าหนึ่งในเพื่อนสนิทของผู้ตายคือนายหัสดีเนี่ยนะครับ
เล่าว่าวันที่สี่มีนาคมเป็นวันสุดท้ายที่ได้เจอกับหัสดีน
ช่วงเย็นวันนั้นเขาได้แยกจากกลุ่มเพื่อนเพื่อจะกลับบ้าน
ซึ่งผู้ตายยังอยู่กับเพื่อนคนอื่นเขาก็เลยไม่รู้ว่าไปไหนกันต่อ
วันที่ห้ามีนาคมมารู้อีกทีก็คือตอนที่เพื่อนในกลุ่มโทรมาบอกว่าดีนหายตัวไป
ก็ช่วยกันตามหาแต่ไม่พบ แล้วก็นี่แหละก็มาทราบว่าอ้าว พบศพซะแล้วนะครับ
ส่วนเรื่องเสื้อช็อปที่หัสดีนใส่อยู่ เสื้อนี้เป็นของน้องชายเพื่อนสนิทอีกคนนึงนะฮะ
ที่ก็ไปตามหาหัสดีนด้วยกันเหมือนกันก่อนหน้านี้เป็นของน้องเพื่อน
ซึ่งเพื่อนบอกว่าหัสดีเนี่ยยืมเสื้อช็อปของน้องชายเพื่อนสนิทอีกคนนึงเนี่ยมาใส่
เพราะว่าหัดสดีนมีน้ำหนักตัวมากขึ้นเสื้อช็อปที่ใส่อยู่ทุกวันนี้มันครับ

พี่เป็นของน้อง คือดีนเขาใส่ของเขาเองไม่ได้แล้วครับ ตัวเขาใหญ่ เขาอ้วนขึ้นอะพี่เขาเลยใส่
สลับได้พี่เพราะเขาไม่ได้เคร่งครัดอะไรขนาดนั้นนะพี่ อืมนี่
อันนี้ก็เป็นเรื่องเสื้อช็อปนะที่เพื่อนเขาบอกนะครับ
เพื่อนของหัสดินยังบอกว่าตอนที่เห็นศพเสียใจมากไม่คิดว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นกับคนใกล้ตัว
ที่ผ่านมายืนยันว่าหัสดีนไม่เคยมีปัญหากับใคร
และเชื่อว่าเพื่อนในกลุ่มไม่มีใครทำร้ายหัสดีนอย่างแน่นอน
จึงอยากให้คนที่ก่อเหตุออกมามอบตัวเพราะว่าสงสารพ่อกับแม่ของผู้ตาย
พี่ไม่ใช่หรอกพี่ไม่น่าใช่กลุ่มเพื่อนอะเพราะ

คือถึงแม้จะบอกว่าไม่น่าใช่กลุ่มเพื่อนเพราะว่าก็รักใคร่สนิทกันดีไม่น่ามีใครจิตใจโหดร้ายขนาดนั้น
แต่ว่าตำรวจเองก็บอกว่าตรวจสอบจากสภาพศพเบื้องต้นแล้วมันมีร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกาย
แล้วก็คาดว่านายหัสดีเนี่ยน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าเจ็ดวัน
ตำรวจก็เลยตั้งปมสังหารเอาไว้สองประเด็นค่ะหนึ่งก็คือความขัดแย้งของกลุ่มเพื่อนนี่แหละ
ส่วนประเด็นที่สองเนี่ยเป็นประเด็นปัญหาเรื่องยาเสพติด
เนื่องจากว่านายหัสดีนคนนี้ค้นประวัติไปแล้วเคยถูกจับกุมฐานร่วมกันครอบครองยาเสพติดเมื่อปี สองพันห้า
ซึ่งตอนนี้ชุดสืบสวนก็นำตัวกลุ่มเพื่อนของนายหัสดินมาสอบสวนแล้วนะคะ
ก็เชื่อว่าการลงมือฆ่านายหัสดีนเนี่ยน่าจะมีผู้ร่วมขบวนการไม่ต่ำกว่า สองถึงสาม คนค่ะ
ก็ต้องรอตรวจสอบกันไปก่อนว่าจะเป็นมาจากปมสังหารสาเหตุไหน
แต่ว่าในวันพรุ่งนี้พ่อของนายหัสดีเนี่ยจะไปรับศพลูกชายที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
เพื่อนำร่างไปบำเพ็ญกุศลที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ